เรื่องของหมาหมาตัวแสบต้องใช้คำนี้ ฮะเหรอ
คือเป็นเรื่องขำขันในโลกโซเชียลคุณผู้ชมค่ะ
หนุ่มเจ้าของร้านสะดวกซื้อคนหนึ่ง
เขาโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กเลยนะ
บอกว่าตามหาคุณป้าที่เป็นลูกค้า

เพราะอะไรรู้ไหม เจ้าหมาแสนสนของเขา เพราะว่า
ไปสร้างวีรกรรมก็คือขโมยขาหมูของป้าที่แขวนไว้บนรถ
ดูโฉมหน้าของวายร้าย นี่ นี่
ไอ้ตัวดำตัวนี้วายร้ายตัวดีเลย
ครับ คุณป้าเขาซื้อแล้วก็ห้อยไว้บนรถจักรยานยนต์จากนั้น
ไอ้เจ้าตัวเนี้ยตัวแสบเนี่ยเจ้าหัวขโมยตัวเนี้ยตัวดำเนี่ย
โอ้มันก็คาบถุงใส่ขาหมูเอาไปซ่อน แล้วเจ้าของอะเจ้าของร้านนะ แม่
ไม่ใช่เจ้าของรถนะฮะเจ้าของร้านด้านมาเจอขาหมูมันวางอยู่
เจ้าของร้านบอกเฮ้ยขาหมูมาจากไหนตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนซื้อ
เอกใจขาหมูมาได้ยังไงเปิดกล้องวงจรปิดดูเลยโอ้โหรู้เลย
เป็นฝีมือของน้องหมาสุดแสบที่เลี้ยงไว้เองงานนี้เจ้าของร้านสะดวกซื้อนะ
บอกว่าโอ๊ยรู้สึกผิดมากเลยทำยังไงดี
เขียนข้อความประกาศตามหาคุณป้าคนนี้หน่อยคุณป้ามารับเงินค่าขาหมูคืน อืม
โพสต์ข้อความแบบนี้คุณป้าท่านนี้เมื่อเช้าเขามาซื้อขาหมูจากตลาดใช่ไหม
แล้วก็มาแวะซื้อของที่ร้านเนี่ยที่อันอันบ้านหนองจิก
แล้วพอดีว่าหมาที่ผมเลี้ยงอยู่มันไปคาบเอาขาหมูของคุณป้า
ครับ เอาแอบไว้ข้างร้านครับ โอ้เอาเอาเอาเอา
ผมอะมาดูจากกล้องก็ต้องขอโทษคุณป้าจริง
ยังไงถ้าคุณป้าเห็นโพสต์นี้ให้คุณป้ามารับเงินคืนกับผมได้เลย
เป็นค่าขาหมูที่ไอ้เจ้าดำตัวนี้มันขโมยไปหรือถ้ามีคนรู้จัก
ช่วยบอกป้าแกด้วยนะเพราะว่าผมอยากรับผิดชอบให้
นะครับต้องขอโทษจริงครับ หลังจากนั้นคนก็แชร์กันออกไปเยอะมากเลยครับ
ปรากฏว่า คุณป้าเสื้อแดงในภาพ มาติดต่อรับเงินค่าขาหมูคืนเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่า ค่ะ
แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรยกโทษให้เจ้าตัวแสบด้วยแหมเป็นจำเลยตัวแสบจริง
หัวขโมยเนี่ยขโมยได้แม้กระทั่งขาหมูบนรถจักรยานยนต์ ค่ะคุณ
มันเอาไปแท้ มันไม่หยอกอะมันอยากได้นี่แหละมันได้กลิ่นมันก็เลย
สุนัขหมาเวลามันได้กระดูกนะได้ของเล่นมันจะไปซ่อน ใช่พฤติกรรมมัน